สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงไทยรัฐนะครับสวัสดีค่ะ
ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
เที่ยงตรงเป๊ะแบบนี้เรามาเจอคุณผู้ชมพร้อมกับข่าวสาร
ที่ให้คุณผู้ชมนั้นติดตามข่าวกันมากมายเลยนะครับ
กับคุณอาบริยาผมสืบสกุลอาจารย์สุภาพขี้ขจายแล้วก็ทีมข่าวทุกคนนะครับ
ใช่แล้วค่ะเริ่มต้นวันทำงานวันจันทร์ต้นสัปดาห์แบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมมีแรงมีพลังกันแล้วก็คุณผู้ชมคะติดตามข่าวสารของเราแล้ว
อย่าลืมส่งข้อความมามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นข่าวสารกัน
รวมถึงไลน์หน้าจอครับคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมแสดงความอาลัย
และร่วมลำลึกถึงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธได้นะครับ
ซึ่งวันนี้จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญ
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะมีการทำบุญถวายเพลพระสงฆ์นะครับ
ก่อนที่เวลา สิบสามนาฬิกาที่จะถึงนี้
จะมีการเคลื่อนสรีระสังขารของครูใหญ่พระเทพวิทยาคม
หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธไปยังที่ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกด้วยนะครับ
ดังนั้นเริ่มตั้งแต่วันนี้จะเป็นวันที่สำคัญ
ในงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธด้วยนะครับ
ซึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้จัดทำหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษด้วยนะครับ
ก็เริ่มต้นวันนี้เป็นวันแรกนะคะ
โดยไทยรัฐกรุ๊ปก็มีการจัดทำหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ
เพื่อเป็นการร่วมแสดงความอาลัย
แล้วก็เป็นที่ละลึกในงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณนะคะ
เราจะเริ่มจำหน่ายกันเนี่ยทั้งหมด สิบ วันค่ะคุณผู้ชม
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม

อาลัยหลวงพ่อคูณปราศแห่งที่ราบสูงนะครับ
ซึ่งหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษในแต่ละวันนะครับ
ก็จะมีเรื่องราวเพื่อให้เราได้ร่วมน้อมรำลึกถึงหลวงพ่อคูณนะครับ
วันนี้จะเป็นเรื่องราวย้อนอดีตหลวงพ่อคูณ
พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
อดีตเกจิดังแห่งวัดบ้านไร่
ที่อำเภอด่านคุณทศจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็มีเรื่องราวประวัติตั้งแต่วันที่เกิดนะครับ
จนกระทั่งวันที่นี่แหละฮะ จะมีพิธีนะครับพระราชทานเพลิงนะครับ

จะมีภาพหลวงพ่อคูณรวมถึงประวัติช่วงที่เป็นคารวาส
วันเนื้อหาจะแตกต่างกันนะคะ
คุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ที่แผงหนังสือเซเว่น

แล้วก็เพื่อจะเก็บหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับ
ก็จะอยู่ทางด้านหน้าหลังนะครับจะเป็นหน้าเต็มเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ถึงวันที่ สามสิบ มกราคม สามสิบเอ็ด

ในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาที่จะถึงนี้
ได้เรียนคุณผู้ชมไปแล้วว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ
และทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ก่อนเวลา สิบสามนาฬิกาจะมีการเคลื่อนสรีระสังขารครูใหญ่
เทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์การจนาพิเศษ

ก่อนมีพิธีพระราชทานเพลิงในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้
ดังนั้นครับคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศ
กับคุณยุธยาตุ้มมีรายงานสดมาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น

ด้านหลังของผมก็คือรถโบราณนะครับที่ประดับตกแต่งแบบเรียบง่ายนะครับ
ด้านบนจะเป็นบุษบกซึ่งจะใช้เคลื่อนสรีระสังขาร

ซึ่งมีกำหนดการในช่วงบ่ายโมงที่จะเริ่มขึ้นนี้นะครับ
โดยขณะนี้ก็มีประชาชนเดินทางมารอที่จะกราบสักการะสังขารหลวงพระคูณ
บริเวณโดยรอบของโรงพยาบาลศรีนครินทร์แล้วนะครับ
ขณะที่เวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมาได้มีพิธีทำบุญ
อุทิศถวายแด่หลวงพระคูณปริสุทธโธนะครับ
โดยมี เจ้าอาวาสจากวัดหนองแบงพระอารามหลวงมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ
โดยพระสงฆ์ได้สวดพุทธมนต์ได้สวดพุทธมนต์แล้วก็ถวายเพลที่ห้องเก็บสรีระสังขาร
พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพระคุณบริสุทธโธชั้นเจ็ด
อาคารเรียนรวมคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
มีบรรดายาดหลวงพระคูณลูกศิษย์รวมถึงคณาจารย์เจ้าหน้าที่นักศึกษานะครับ

จากนั้นเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ก็จะมีพิธีขอขมาพระเทพวิทยาคม
ก่อนอัญเชิญร่างของท่านลงมาจากชั้นเจ็ดอาคารเรียนรวมคณะแพทยศาสตร์

แล้วก็จะเคลื่อนไปตามทางเชื่อมอาคารผู้ป่วยของโรงพยาบาลศรีนครินทร์
เพื่อที่จะลงลิฟต์ไปที่ชั้นหนึ่ง
เพื่อเคลื่อนสรีระสังขารไปขึ้นรถบุษบกด้านหน้า
บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี

อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก

มีประชาชนที่มารอกราบสรีระสังขารขณะเคลื่อน
แล้วก็ผู้ป่วยที่เดินทางมายังโรงพยาบาลก็
รอถ่ายรูปกับรถเคลื่อนสรีระสังขาร
แล้วก็มาดูป้ายทะเบียนรถอย่างต่อเนื่อง
พระพรมมังคลาจารย์หรือว่าเจ้าคุณทงชัยนะครับ

ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานคร
หมายเลขทะเบียน สี่ นหนู
ส่วนรูปแบบขบวนที่จะเคลื่อนในช่วงบ่ายโมงนี้นะครับ

จากนั้นจะเข้าสู่ขบวนหลักก็คือ
รถคันที่หนึ่งเป็นรถหกล้อนะครับเปิดประทุน
ซึ่งเป็นรถอันเชิญพวงมาลาพระราชทานพัดยศ
นะครับแล้วก็คณาจารย์จากคณะแพทยศาสตร์ร่วมอัญเชิญ
จากนั้นคันที่สองนะครับก็คือรถโบราณเปิดประทุนซึ่ง
เป็นรถสำหรับเคลื่อนย้ายสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณครับ
แล้วก็รถคันที่สามเป็นรถของคณะสงฆ์
รถคันที่สี่เป็นรถของแขกผู้มีเกียรติ
รถคันที่ห้าเป็นรถของผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่น
รถคันที่หกและคันที่เจ็ดเป็นรถของคณะศิษยานุสิต
รถคันที่แปดเป็นรถของคณาจารย์ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
จากนั้นเมื่อขบวนเคลื่อนไปถึงศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนพิเศษ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีการเคลื่อนร่างครูใหญ่จำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสามร่างไปก่อนแล้ว
เพื่อประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลพร้อมกัน
โดยร่างครูใหญ่ทั้งหมดปีนี้นะครับมีทั้งหมดหกร้อยสี่สิบเจ็ดร่าง
แบ่งเป็นร่างที่จะทำการเผาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ร่างรวมกับหลวงพ่อคูณด้วยนะครับ
ส่วนอีก สี่ร้อยเก้าสิบห้า ร่างเป็นโครงกระดูกไม่ได้เผาจริง
แล้วก็อีกแปดร่างเป็นมีรายชื่อเข้าร่วมนะครับแต่ไม่มีร่าง
เนื่องจากประสบอุบัติเหตุแล้วก็เป็นโรคมะเร็งนะครับ
แล้วก็จะมีพิธีขอขมาครูใหญ่ในช่วงบ่ายวันนี้
ส่วนในช่วงค่ำก็จะเริ่มสวดพระอภิษฐรรมวันแรกครับ
และในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเริ่มเปิดให้ประชาชนเข้ามาวางดอกไม้จันทร์
ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเวลาสี่ทุ่มของทุกวันนะครับ
ยุทธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ คุณทีมข่าวนะครับคุณผู้ชมติดตามไทยรัฐทีวีได้นะครับเพราะว่าไทยรัฐทีวีนั้นจะเกาะติดบรรยากาศ เรื่องของพิธีสวดพระอภิธรรมนะครับในงานพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่และครูใหญ่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธจนกระทั่งถึงพิธีพระราชทานเพลิงในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ด้วยนะครับ ค่ะ ใช่ค่ะก็มีให้ได้ติดตามกันทุกช่วงข่าวเลยนะคะ ใช่ครับ